ที่ชนบุรีเนี่ยมีลูกแมวเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องของรถค่ะคุณผู้ชม
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะคือจะเอาออกยังไงก็ไม่ยอมออก
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวดูภาพกันค่ะ
นี่ลงมา โอ้นี่ก็ต้องเรียกกันเมียวเมียวเมียวเมียวเมียวออกมาลูก
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงค่ะกำลังพยายามช่วยแมวเนี่ย
ออกจากห้อง เครื่อง ของรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวแมวใครไม่รู้เนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแมวหรือว่าสัตว์ไปอยู่ที่ใต้ท้องรถ
หรือในห้องเครื่องเนี่ยต้องดูเลขทะเบียนใช่ไหมคุณทัศนัย
ทะเบียนคันนี้คือยอหญิงพอสำเภาสี่แปดเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ
ก็จอดอยู่หน้าบ้านนี้บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับหนึ่งสิบห้า ซอยปฐมมังคลานนท์หนึ่งทับสิบห้า
ที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เจ้าของรถเนี่ยคือคุณครูวัลภามารอดอายุสามสิบสองปี
เป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลชนบุรีค่ะ ก็แจ้งมา
นี่คุณครูนะคะบอกว่ามีลูกแมวเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถ
พอเจ้าหน้าที่เปิดฝากระโปรงหน้าดูเนี่ยนะคะ
ก็เห็นลูกแมวเนี่ยมันกลัวไงมันก็คู ออกมาแบบนี้
แล้วมันพยายามมุดหนีมุดลึกไปอีกอะค่ะ
จากตอนแรกที่มันอยู่แบบเหมือนกับด้านบนหน่อยจะจับง่าย
แต่ว่ามันก็กลัวไง มันก็มุดลงไปมุดลงไปดูสิ
โอ้โหการช่วยเหลือยากลำบากนะ
ทำยังไงล่ะต้องค่อยทยอยถอดชิ้นส่วนรถคุณผู้ชม
ฟังไม่ผิดค่ะแมวตัวเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
ค่อยถอดชิ้นส่วนออกมาใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ถึงจะเอาเจ้าเหมียวออกมาได้อุ้ยเอ็นดูอะค่ะคุณผู้ชม
เป็นแมวตัวผู้สีเป็นน้ำตาลขาวเทาเนาะ
อายุสักเขาบอกห้าเดือนเออ มันช่องแคบ
แล้วคุณครูเนี่ยนะบอกว่าตอนนั้นคุณครูกำลังจะขับรถ
ออกไปสอนหนังสือเด็กตามปกติค่ะ
แล้วพอขับรถไปคือได้ยินเสียงแมวก่อน
มาจากห้องเครื่อง มันก็ร้องอะแล้วครูก็หาในรถใหญ่เลยว่าเอ๊ะในรถก็ไม่มี
มันอยู่ตรงไหนล่ะเลยย้อนกลับมาที่บ้านพัก
พอมาร้องมาอยู่แบบนี้เปิดฝากระโปรงรถดูเอ้ามีลูกแมวข้างในด้วย
คุณครูก็พยายามเรียกออกมาลูกเอาอาหารมาล่อแล้ว
ก็ไม่ยอมออกค่ะสุดท้ายคุณครูเลยต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วย
แล้วคุณครูบอกว่าลูกแมวนี้เดี๋ยวคุณครูจะรับไว้ดูแลเอง
แหมทำไมมันถึงเข้าไปอยู่ในนี้รู้ไหม
น่าจะเป็นเพราะว่าสุนัขที่อยู่บริเวณนี้ไล่กัด
แล้วพอมันจะหนีสุนัขไงคือมันยังเล็กอยู่สี่ห้าเดือน

ใช่ไปซ่อนให้แบบว่าหมามันเข้าไปกัดไม่ได้